ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สงขลานะครับ
ต้องบอกว่าเกือบจะเสียชีวิตกันยกครัวค่ะสามคนพ่อแม่ลูกนะฮะอ่า
ก็โชคดีที่ไม่เสียชีวิตแต่คุณพ่อตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เส้นทางที่เป็นทางตัดรถไฟนะครับ
มีสัญญาณเตือนนะเป็นไฟเตือนแต่ไม่มีเครื่องกั้น
ในพื้นที่บ้านหลบมุมตำบลพะตงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
รถกระบะเชฟโรเล็ตสีดำนะคันนี้ฮะด้านหน้าฝั่งซ้ายนี่พังยับเยินเลย
เด็นไปไกลจากจุดที่ถูกรถไฟชนสามร้อยเมตร
มีคนนั่งมาในรถสามคนบาดเจ็บกันหมดนะครับพ่อแม่ลูกนะ
นายฉัดชัยแสงสุภาอายุสิบแปดนี่ลูกชายเป็นคนขับ
นายชัยวัดแสงสุภาอายุห้าสิบเอ็ด พ่อตอนนี้เจ็บสาหัส
นางหนูบานมุทุขันอายุสี่สิบแปดแม่นี่ก็บาดเจ็บ
นายชัยวัดนี่เป็นพ่อนะฮะนั่งอยู่เบาะหน้าด้านซ้ายสาหัสที่สุดนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาล รถไฟคันที่ชน
เป็นขบวนรถไฟเลขที่สี่ห้าหนึ่งสามประดังเบซาหาดใหญ่
เป็นรถขนส่งสินค้าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เป็นรถเปล่านะครับ
ด้านหน้าก็พังเสียหายเล็กน้อยก็สามารถเดินรถต่อไปได้
ที่สถานีรถไฟหัดใหญ่ตามปกติส่วนเส้นทางรถไฟ
ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์รถไฟชนกระบะในวันนี้
อืมด้านคนขับนะคะนายฉัดชัยบาดเจ็บไม่มากก็เลยเล่าให้ฟังว่ากำลังขับรถ
พาพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ข้ามทางรถไฟไม่ทันมองค่ะ
ว่ามีรถไฟมาพ่อเป็นคนเห็นก็เลยบอกให้รีบขับผ่านไป
ก็เลยถูกรถไฟพุ่งชนนะคะ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกตรงกันกับคนขับ อืม
ว่าเห็นรถจอดนิ่งอยู่กลางรางรถไฟ ชาวบ้านพยายามตะโกนบอกแล้วว่ารถไฟมารถไฟมา

ครับมาทางนู้นจะไป ครับ ออกจะข้ามมาทางนี้ รถอยู่ในร่องกันพอดีเลย เออรถไฟ
มาเห็นอย่างคนกับคนนี้คนผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ขึ้นบวชครับ
เห็นมันแล้วบอกว่าถอยหลังถอยถอยถอยไม่ถอยตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยไม่ได้ยินแหละกระจกมันปิดปิด จากที่นี่ชนปุ้มเดิน ไปนู่นเลย หมุนไปเลยล้อหลุดเลยแหละ ผู้ชายนี่เห็นว่า สติไม่อยู่ นิ่งอึ้งแบบผู้หญิงผู้ชายครับครับ ผู้หญิงผู้ชายครับครับ ผู้ชาย
ส่วนอาการของพ่อตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดแม่กับลูกชายบาดเจ็บเล็กน้อย
เส้นทางตรงนี้เคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ
รถไฟไปชนกับรถยนต์รถจักรยานยนต์อะไรแบบนี้เพราะมันไม่มีที่กั้น
มีแค่สัญญาณเตือนแล้วก็ตรงนั้นเป็นเขตชุมชนด้วยรถเยอะคนเยอะ
ก็ต้องดูกันให้ดีแล้วฮะค่ะคือโอ้โหเห็นแล้วก็หวัดเสียวแทน
จริงแล้วตกใจทำอะไรไม่ถูกกลายเป็นรถดับซะงั้น